สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ ทำไมต้องเสียงต่ำ
อะไรฮะก็แอปไปเรื่อยเหนื่อยบางทีแอปอะไรอะเหนื่อยไหม
ผูกเผ่าผูกผมแล้วมัน เหมือนโชกุนนะ มันไม่ใช่คือผมเนี่ย
ตอนมาเนี่ยนั่งมอไซค์มาเนี่ยมันตีแบบ ก็เลยต้องรัด รถถนนว่างๆนั่งมอเตอร์ไซค์มาทำไม
รถมันติดบนทางด่วนมากเลย แล้วมอเตอร์ไซค์ที่ไหนมันจะขึ้นทางด่วนได้
ผมลงจากทางด่วนปุ๊บเนี่ยมีรถมารับ มาต่ออีกทีนึง คุณมี คุณกำลังจะบอกคุณมีสปิริตวิ่งลงมาจากทางด่วนแล้วก็มอเตอร์ไซค์มารอรับ กลัวมาสายถูก
ที่ผ่านมายังหน้าด้านไม่จ่ายเงินฉันอยู่เลยฉันขอประนาม
เคยให้สักบาทหนึ่งเลย คุณจะบ้าพาไปเที่ยวอะไรเกาหลงเกาหลี หุบปากหุบปาก ไปกินปูขนตัวใหญ่ๆคุณ
แล้วนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวคุณจะไม่ได้การ์ดแต่งงานอีก สองพัน ใช่หลังโอ้โหหลังๆคนคนโทรมากันใหญ่เลยบอก

สรุปแล้วยัง ไงเขา บอกหย่าจริงๆ แล้วใช่ไหมเดี๋ยว สิเดี๋ยวสิเรื่องนี้

ไปเป็นพิธีกรให้เขาวันแต่งไง ใช่ไง

ไม่เลือกพิธีกรหรือเอาไอ้หนุ่มไปเป็นพิธีกรเลย

บ้านครอบครัวพี่หนุ่มก็แฮปปี้มีลูกน่ารัก
เพราะเมียเก่งไงเธอเพราะเมียสติดีไง

ชีวิตอยู่ใต้เตียงของดาราเขาทุกคนหรืออะไร

นั่นน่ะได้เมียดีโชคดีไป มามามามาเรื่องนี้

เรื่องนี้ทางหมอนิติวิทยาศาสตร์

อวัยวะน้องเมย์

เก็บโดยไม่บอกญาตินี่ก็ไม่ผิด

มองทั้งกระเพาะอาหารทั้งหัวใจ

ก็เขาเอากระเพาะอาหารออกไปด้วยใช่ไหมใช่ คืออย่างนี้นะคุณผู้ชมครับ

นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งเสียชีวิต
เมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะฮะเอ่อ

บางส่วนเนี่ยหายไปไม่ว่าจะเป็นสมองนะครับหัวใจกระเพาะอาหารนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะฮะทางโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย
ร่วมกับทางผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหาร และนายแพทย์นิติเวชนะครับร่วมกันแถลงข่าวโดยยืนยันนะครับว่า
ไม่ได้มีการขโมยอวัยวะแต่อย่างใด

คือผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับรายงานความคืบหน้า
ในเวลาต่อมานะครับบอกว่าครอบครัวของทางน้องเมย์

ปกติแล้วเนี่ยนะฮะทางพี่สาวบอกว่าน้องชาย

น้องชายนะฮะจนเกินกว่าเหตุ

ชีพจรต่ำจนเสียชีวิตในที่สุดนะครับ
ทางเราเนี่ยอยากได้คำตอบที่ชัดเจน

เด็กควรเกินจากคำสั่งของนายทหาร

ทางครอบครัวไม่ได้กล่าวหาผู้ใด
เพียงแต่บอกว่าทางโรงพยาบาลที่ชันสูตรศพครั้งแรก

หลายคนก็คงเข้าใจเหมือนกันว่าตัด

แต่มีอวัยวะบางส่วนหายไปทั้งชิ้น

อันนี้ทางน้องเขาบอกมานะครับเอ้ยทางพี่เขาบอกมานะฮะ

สิบสองเนี่ยนะฮะมีการเผยแพร่ข้อมูลลำดับเหตุการณ์เสียชีวิตของทางน้องน้องเมย
นะครับนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยโดยเป็นภาพเหตุการณ์ลำดับเวลาแล้วก็รายละเอียดนะฮะกิจกรรมของนายพระกพงศ์
จนกระทั่งถูกนำส่งโรงพยาบาลนะครับคุณผู้ชมครับ
ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะทางผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะฮะได้มีการเปิดเผยกรณีดังกล่าว
จะส่งอวัยวะที่เก็บไว้ทั้งสามชิ้นมาให้กับทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจนะครับ
โดยทางแพทย์ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์จะตรวจเฉพาะอวัยวะทั้งสามชิ้นเท่านั้น

ไม่จำเป็นต้องผ่าร่างกายพิสูจน์ใหม่ทั้งหมด
และคาดว่าภายในสิ้นเดือนนี้นะครับจะทราบผลการตรวจพิสูจน์อย่างชัดเจน
คือก็คือเก็บอวัยวะเพื่อไปดูใช่ไหม
คือเอาง่ายวันนี้นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย
เขาก็ยืนยันแล้วนะฮะจะติดตามกรณีการเสียชีวิตของน้องเมย์
จนถึงที่สุดถามการที่ว่าเออวันนี้มีทั้ง รัฐมนตรีประวิทย์นะฮะ

แสดงว่าทางโรงเรียนยอมรับว่ามีการนำอวัยวะออกไปจริงพี่
โดยที่ก่อนที่จะนำอวัยวะออกไปเนี่ยไม่ได้แจ้งกับครอบครัวเขาไว้ก่อน
อันนี้คือเบื้องต้นที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาว่ากัน
มาฟังนี้ต่อเลยนะฮะตามตามที่คุณดำพูดเลยนะฮะ
อันนี้ต่อนะครับส่วนกรณีที่มีข้อกระหาว่า
แพทย์ผู้ชนสูตรสามารถเก็บชิ้นส่วนอวัยวะของผู้เสียชีวิต
โดยไม่ต้องขออนุญาตจากญาติเนี่ยจะเป็นการผิดจัญญาบันวิชาชีพหรือไม่นั้น
ทางนายแพทย์ไตรฤทธิ์ ท่านเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ระบุนะครับบอกว่าผู้ที่สามารถตัดสินว่าผิดจัญญบันได้หรือไม่นั้น
ก็คือสภาวิชาชีพแพทย์ไม่สามารถตัดสินกันเองได้ว่าผิดหรือไม่ผิดนะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะทางสถาบันเขาเรียกอะไรเป็นสถาบันแบบ
เป็นสถาบันที่มีนักเรียนแพทย์ศึกษาอยู่ด้วยเนี่ย
เมื่อเกิดกรณีการตายผิดธรรมชาติแบบพิเศษนะฮะ
อาจจะมีการเก็บชิ้นส่วนอวัยวะเพื่อให้นักศึกษาแพทย์เนี่ยได้มีการทำการ

และพัฒนานิติวิทยาศาสตร์นะครับได้มีการระบุนะครับว่าในกรณีที่เป็นการตายแบบ
เขาเป็นผู้อำนวยการกองส่งเสริมพัฒนานิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
เขาบอกเลยว่าถ้าตายแบบผิดธรรมชาติเกี่ยวข้องคดีความ
แพทย์สามารถตัดชิ้นส่วนเก็บไว้ได้
ง่ายตอนนี้บางคนบอกกระดูกหัก

คือทางทหารเขาก็บอกว่าเขาเสียใจไหมเขาก็เสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าที่เอาหัวใจไปตรวจเนี่ย

ไม่น่าจะหัวใจวายแบบเฉียบพันธุ์ อืม
มันเป็นไปได้แบบโอกาสน้อยสุดเลยที่แบบ

แต่บางคนก็บอกเฮ้ยทำไมกระดูกหักล่ะ

แล้วก็ที่แบบว่ามีซี่โครงหักมีรอยช้ำ
ซึ่งคาดว่าน่าจะถูกของแข็งกระแทกพี่หนุ่ม
แล้วก็มีการตรวจอีกเพราะว่ากระดูกซี่โครงเนี่ยมันเหมือนโดนตีอะเอาง่าย
ซี่โครงข้ออ่าก็ซี่ที่สี่ใช่ไหม สี่ใช่ไหมฮะซึ่ง ซี่ที่สี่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
ปั๊มยังไงก็ไม่มีทางหักหรอกบ้า
ก็ไม่รู้ล่ะ ไม่แน่ไม่แน่เพราะพ่อหนุ่มเนี่ย ปั๊มตรงเนี้ยพี่ปั๊มตรงนี้นะเลือดพุ่งจากปากปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้เลย
นั่นก็คนแก่นี่มันเด็กหนุ่มนี่สิบเก้าไม่พี่การปั๊มเนี่ยบางทีปั๊มแรงนะพี่ปั๊มแบบกระแทกไปเนี่ยมีนะมีมีสิทธิ์ที่จะหักได้เหมือนกัน
แต่ทีนี้ต้องไปดูว่า ตรงจุดที่ปั๊มเนี่ยกับบริเวณกระดูกที่หักเนี่ยมันอยู่ห่างกันไหมเออมันสัมพันธ์กันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกสาเหตุการตายเบื้องต้น ตอนแรกที่เขาเอาหัวใจออกมามามาชันสูตรทาง ทหารเขาก็บอกว่าการตายเบื้องต้นเนี่ยหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน อืม อืมอืม
ตอนนี้คือคือคือที่เขาบทสรุปโดยเบื้องต้นนะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแต่ก็ที่เอาหัวใจไปตรวจเขาก็ให้ข้อมูลอีกว่าอย่างที่บอกไงพี่เด็กอายุสิบเก้าแม้จะเป็นโรคหัวใจไง
โอกาสน้อยมากที่จะหัวใจมันจะล้มเหลวแบบเฉียบพลัน สิบเก้าอะกำลังหนุ่มกำลังแน่น อืม
ดูข้อมูลต่างๆนะฮะคือมันมันเหมือนกับเป็นการพาดพิงไปถึงเรื่องราวของสถาบันการการเรียนก็คือโรงเรียน เตรียมทหาร อืม
ซึ่งจริงแล้วผมว่ามันต้องแยกกันเหมือนกันนะโรงเรียนก็ต้องแยกออกมา
ถ้าเป็นเรื่องคดีความก็ต้องแยกออกไปเพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นแบบว่าไปผัวพันกันไปหมดแล้วอะ

เขาถึงขนาดไปเอาไลน์ไลน์ของน้องเมย์ที่คุยก่อนเสียชีวิตเลยนะ
มีการไปขุดไปไปดูเลยว่าไลน์ของน้องน้องเมย์เนี่ยที่แบบแชทสนทนาระหว่างเพื่อนเขา พูดคุยกับเพื่อนโดยระบุว่า
ตอนนี้เมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลานะพี่นะเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาพักฟื้นอยู่
ก่อนหน้านี้คือหยุดหายใจไปหลังจากโดนโดนเขาเขาใช้คำว่าแดกนั่นแหละนึกออกไหมฮะ เออ โดนซ่อมอืม โดน ซ่อม
พร้อมย้ำบอกว่าเฮ้ยเขาก็ยังเอาไลน์นี้ไลน์ของเพื่อนเขาเนี่ยให้ดูเหมือนเขาโดนโดนทำร้ายมา
กูเพิ่งโดนมาว่ะมึงสัญญากับกูก่อนนะว่าอย่าไปเอาไลน์นี้ให้ใครดู
แต่ตอนแรกมีข่าวมาอันหนึ่งใช่ไหมฮะที่ทางน้องได้โทรไปหาคุณพ่อแล้วก็บอกว่าเนี่ย
ตัวเองเนี่ยบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ได้มีการพูดคำหนึ่งก่อนที่จะถ่ายไปก็คือบอกว่า
ไว้ใจผู้พันไม่ได้ มีอันเนี้ยที่ที่ที่ตามข่าวนะครับเป็นอย่างนี้
แล้วพอเอออย่าไว้ใจผู้พันหรือผู้ชายสักอย่างเนี่ยแหละแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
ก็มีโรงพยาบาลโทรบอกว่าน้องเสียชีวิตแล้ว ก็เนี่ยก็เลยเป็น เป็นข้อกังขากัน มันก็เลยเป็นข้อค่ะ
ซึ่งวันนี้สังคมต้องการคำตอบด้วยนะว่าหนึ่งเอาอวัยวะออกมาอย่างนี้แสดงว่า
วันหนึ่งอวัยวะของเราจะออกมาเมื่อไหร่ก็ได้อยู่ที่ดุลพินิษของแพทย์เหรอ
ใครจะเป็นคนตัดสินล่ะพ่อแม่พี่น้องผัวเมียมีสิทธิ์ตัดสินไหม
ที่อยากจะเอาหัวใจเราออกมาเราอาจจะอยากจะเอาสมองเราออกมา
อยากจะเอากระเพาะเรา ไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นในมุมของผมอะ
มันก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนนะ คุณต้องการจะรู้ไหม
ต้องรู้แต่ถ้าเป็นผมนะอย่างนี้อย่างคุณหมอท่านเนี่ย
ผมก็ไม่รู้นะในมุมของข้อกฎหมายหรือว่าเป็นเรื่องราวของทางนิติวิทยาศาสตร์อะไรก็ไม่รู้
แต่ที่เขาบอกมาเนี่ยว่าถ้าเกิดว่าทางแพทย์เนี่ยสามารถเก็บชิ้นส่วนเอาไว้ได้
โดยที่ไม่ต้องแจ้งญาติถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคดีความ
หรือว่าตายแบบผิดธรรมชาติ คือคือไม่สามารถไม่ต้องแจ้งญาติก็ได้อย่างเงี้เหรอ

นี่เบื้องต้นเขาพูดมาอย่างนี้เบื้องต้นเขาพูดมาอย่างนี้
ก็ครอบครัวเขาเลยมีคำถามไงว่าสรุปแล้วเขาไม่ต้องรู้อะไรเลยใช่ไหม
หน้าที่ของเขาคือไปขอโทษนะฮะไปรับศพอย่างเดียวใช่ไหม
โดยที่ไม่ต้องรู้ว่าเฮ้ยอวัยวะอยู่ครบไหมลูกเขาเป็นอะไรตายหรืออะไรอย่างนี้
ในเบื้องต้น มันถึงเริ่มมีแชทแชทสุดท้ายที่น้องเมย์ได้คุยกับเพื่อน
สุดท้ายที่น้องเมย์ได้แบบว่าก่อนเสียชีวิตเพื่อนเขาก็ถึงเริ่มเอาออกมากันไง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคดีสังคมส่งท้ายปีนี้เนาะ
เป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่นะ
อีกเรื่องหนึ่งฮะที่คนไทยทั้งประเทศก็ติดตามกันอยู่คือพี่ตูน
คือตามข่าวจริงแล้วพี่ตูนจะหยุดวิ่งสองวันใช่ไหม
แต่ฉันเสียใจมากเลยเธอ ทำไม ชุดวิ่งของโดมปกรณ์ลำผิดหวังอะ ไปโดมนู่น
โดมประกรณ์ เอาตูนกันไหม ไปโดมนู่นเพื่อน
คือวันนี้นะฮะที่แหลมแท่นโฮมบีชรีสอร์ทปากคลองที่ปะทิวคุณที่ชุมพรเนี่ย
พี่ตูนบอดี้แลมแล้วก็ทีมงานโครงการเก้าคนละเก้าเนี่ยได้เริ่มออกวิ่งเซตที่หนึ่ง
ของวิ่งวันที่ยี่สิบสองเนี่ยก็ใช่ไงเชื่อใช่ไงฉันเสียใจมากกางเกงใหญ่
วิ่งระยะทางเซตแรกเนี่ย สิบห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งระหว่างทางก็มีประชาชนในพื้นที่แล้วก็อำเภอใกล้เคียงเนี่ยนะฮะ
เป็นจำนวนมากมาต้อนรับคือตอนเวลาเจ็ดโมงครึ่งของเมื่อเช้านี้ตูนแล้วก็ทีมงานได้วิ่งถึงจุดพักอู่ช่างทองนะฮะ
แต่ตูนก็เริ่มมีอาการบาดเจ็บที่ขาแล้วพี่บริเวณน่องแพทย์ที่ติดตามเนี่ยต้องตรวจเช็คแล้วก็ต้องฉีดสเปรย์บรรเทาความเจ็บปวดให้
เอกชัยนะ เอกชัยนะครับ เอกชัยใช่ เอกชัยศรีวิชัยไปรอรับ เอกชัยศรีวิชัยไปรอรับ
ก็ภาคใต้เนาะภาคใต้เขาก็เป็นศิลปินของภาคใต้
ก็มีประชาชนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ผู้สูงอายุมารอต้อนรับเป็นจำนวนมาก
แล้วก็มีคุณเอกชัยศรีวิชัยแล้วก็ทีมงานเนี่ย
เดินทางนำธนบัตรร้อยเป็นพวงมาลัยมาคล้องคอให้กำลังใจตูนด้วย
ในช่วงสายในการวิ่งเซตที่สองออกจากจุดสตาร์ทที่อู่ช่างทรนะฮะ
หมู่บ้านบนไร่อำเภอประทิวเนี่ย
เซตที่สองเนี่ยเขาจะวิ่งประมาณ สิบจุดสาม กิโลเมตรไปสิ้นสุดที่โรงเรียนวัดบางแหวน
จะเสร็จสิ้นการวิ่งวันนี้ด้วยการเข้าสู่อำเภอบางสะพานน้อยออกประจวบแล้วเหรอ
วังสะพานน้อยนี่ไงปลาทิววังสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
การวิ่งเซตนี้นะฮะต้องวิ่งท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนจัด
แต่ตูนก็มีคุณโดมปกรณ์ลำมีเพื่อนศิลปินนักร้องมาร่วมวิ่งด้วยคุณป๋อณัฐวุฒิสกิจใจ
ซึ่งอยู่ในคณะก้าวเป็นวันที่สองแล้วก็มาร่วมบรรยายในเพจของก้าวด้วย
อย่างไรก็แล้วแต่ก่อนถึงโรงเรียนบ้านบางแหวนห้ากิโลเมตร
ปรากฏว่าคุณตูนมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวา
ต้องเรียกหมอต้องเรียกแพทย์มาเช็คอาการโดยด่วน
ยังวิ่งประคองตัวเองให้ช่วงท้ายให้เข้าถึงยังจุดที่พักโรงแรมบ้างบางแหวนได้ในที่สุด
ขณะเดียวกันนะฮะนักวิ่งที่วิ่งเคียงคู่กับตูนตลอดมา
ตั้งแต่เบตงก็มีอาการบาดเจ็บเหมือนกัน
เพราะว่ามันอ่อนล้าพอสมควรแล้วทำให้ต้องเดินตามต้องเดินอะ
วิ่งไม่ไหวอีกแล้วอะ ก็ตูนก็ได้ไปมอบก็ยังไหวนะ
ยังมีสปีริตไปมอบทุนการศึกษาให้ที่โรงเรียนบ้านบางแหวนหลังจากพักการวิ่ง
แล้วก็คุณหมอดูอาการบาดเจ็บเป็นเวลาสองชั่วโมง
ซึ่งในระหว่างการพักนั้นก็ฝนตลอดทั้งหนึ่งชั่วโมงเลยพี่

ในที่สุดตูนก็เผยเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ขาต้องทำให้พักร่างกายเป็นเวลาสองวัน
คือหยุดวิ่ง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ โดยจะกลับมาเริ่มต้นวิ่งที่โรงเรียนวัดบางแหวนแห่งนี้นะฮะอีกครั้ง
ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ทั้งนี้มีรายงานข่าวว่าเมื่อเวลาประมาณ หกโมงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย
เฟซบุ๊คเก้าคนละเก้าได้ไลฟ์สดถึงอาการบาดเจ็บของคุณตูน
ขอเป็นกำลังใจให้พี่ตูนแล้วก็ทีมงานด้วยฮะ
ยอดเงินบริจาคตอนนี้ไลฟ์ยังไม่มา

นอกเหนือจากทางคุณโดมเองคุณป๋อเองก็ยังมีคุณคุณเชษสมายบัฟฟาโล
เขาก็จะแยกแยกไปวิ่งอีกทางหนึ่ง

แล้วก็ได้มีการเอาเงินมาให้ทางคุณตูนอีกทีหนึ่ง
สมทบทุนกันไป นี่จะครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ
ยังยังยังไม่ถึงกรุงเทพเลย อ๋อกรุงเทพคือครึ่ง
ยัง ไม่คือต้องต้องเกาะคือ คือจาก ก็กรุงเทพก็ไม่ครึ่งนะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะยังไงคือผมว่าน่าจะไปถึงสักเพชรบุรี

คือพักตรงไหนเริ่มตรงนั้นทั้งที่แม้ว่าที่พักจะเข้าไปอีก
ห้าสิบกิโลอะไรอย่างนี้ก็ต้องกลับมาสตาร์ทจุดเดิม

ไม่โกงไม่มีแบบแอบเขยิบไปนิดนึงไม่มี

คือจะจำไว้เลยว่าเราหยุดตรงนี้นะ
จะต้องเข้าไปอีกห้ากิโลเพื่อไปพักที่พักเนี่ย
ตอนเช้าก็ต้องกลับมาตรงจุดเดิมแล้วก็วิ่งต่อ

ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะนักมวยคุณบัวขาวบัญชาเมฆไง

ผมเคยเห็นซ้อมทีนะบัวขาวต่อยเสาบ้าน

บ้านนี่เขย่าอย่างนี้เลย

คนที่โดนมันต่อยนี่มันจะอยู่ได้ยังไงวะ

แล้วบัวขาวตอนนี้สามสิบกว่าสามสิบ

ข่าวต่อไปก็เป็นข่าวที่

ครับ แก่มาก สองพัน ปี

บนโบราณสถานอายุกว่า สองพัน ปี

จะถูกประจานไปทั่วโลกกันเลยทีเดียว

ได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความเนี่ย

ส่วนตัวของเผ่าทองทองเจือ

กระดูกที่หักไม่ใช่จุดที่ปั๊มหัวใจค่ะ

คนเขียนให้ไปลบออกด้วย
ไม่เช่นนั้นก็จะประจานประเทศไทย

ให้นักท่องเที่ยวทุกชาติทราบว่าประเทศไทยเนี่ย
ไม่ดูแลคุณภาพของคนในประเทศของตัวเอง
สร้างความอับอายให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก
ทำให้ในเวลาต่อมานี่ก็มีชาวเน็ตออกมา
วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเรียกได้ว่าจำนวนมากกันเลยทีเดียว
ขณะที่โรงเรียนที่ถูกกล่าว
ถึงมีการโพสต์ในระยะเวลาต่อมาเนี่ยนะคะ
ทุกคนเนี่ยอาจจะรู้ว่า
เรื่องข่าวคราวเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ในนามของโรงเรียนได้รับรู้แล้วก็รับทราบ
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นดังกล่าวแล้ว
ทางโรงเรียนเองก็ได้ติดต่อผู้เขียนไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ซึ่งผู้เขียนเองก็ยอมรับผิดแล้วก็พร้อมที่จะไปลบข้อความดังกล่าว
ข้อความที่เขาเขียนดังกล่าวนี้นะ
เป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียนหรือ
ซึ่งคณะ นี้เขากำลังไปดูไปศึกษางานที่ประเทศจอแดนอยู่
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้บริหารใดทั้งสิ้นนะคะ
ทางผู้บริหารเองก็ได้แนะนำแล้วก็ตักเตือนนักเรียนดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทางโรงเรียนก็เลยขออภัยกับทุกท่านกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้น
ขณะที่โลกออนไลน์ในขณะนี้กำลังพยายามที่จะจับผิดว่า
ผู้เขียนเป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียนหรือเป็นทีมคณะผู้บริหารปัจจุบัน
เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยทางโรงเรียนก็มีโพสต์ภาพคณะผู้บริหารศึกษาดูงานที่ประเทศจอร์แดน
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่แหละ
แล้วก็ภาพดังกล่าวถูกลบไปในเวลาต่อมา
ส่วนเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยจะเท็จจริงอย่างไรเนี่ยต้องรอให้ผู้บริหารโรงเรียนมาแถลง
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเขาลบแอลด้วยนะ
คิดว่าตัดสิน ใจ กับทีมแพทย์แล้วก็ตัวพี่ตูนเอง นี่คุณ หมอใช่ไหม
คิดว่าเราน่าจะให้เวลากล้ามเนื้อเนี่ยได้พักมากกว่านี้สักหน่อยนึง
รวมถึงเราก็ได้ตรวจเบื้องต้นในหลายๆอย่างนะคะ
ถ้ามีเวลาพักได้เต็มที่ขึ้น
การฟื้นตัวเนี่ยก็น่าจะทำให้เราได้วิ่งใน pattern เดิมๆ
ลักษณะการลงเท้าที่ไม่เจ็บ
วันนี้จะสังเกตว่าจะมีบางช่วงที่ จะลงเท้าแล้วไม่เหมือนปกติ
ผมเห็นเวลาตูนวิ่งแล้วต้องหยุด แล้วก็หมอก็จะเอาสเปรย์ฉีด

ใช่ก็คือเขาเจ็บอะนะก็อย่างน้อยหน้างานเนี่ยครับผม
ก็จะใช้ความเย็น ในการช่วยลดอาการปวด ครับ ครับ
สอง เอ่อสิ่งที่เราคิดไว้ปัญหาของพี่ตูนตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของเส้นเอ็น
กับกล้ามเนื้อของหน้าแข้งด้านข้าง
เพื่อให้กล้ามเนื้อที่มันเกร็งตัวมากๆแล้วกระชากเส้นเอ็นคลายตัว
ก็จะทำให้เขาทุเลาแล้วก็ไปได้อีกระยะหนึ่ง
แต่ว่าเราจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้ตลอดจน
ดังนั้นเนี่ยจึงเห็นเห็นควรแล้วก็ให้ข้อมูลว่า
เราน่าจะหยุดพักนะให้กล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นเนี่ยมันได้พักสัก
สองวันครึ่ง สองวัน ครึ่งนี่มาจาก ไหนหมอ สองวันครึ่ง จริงๆตามตามวิทยาศาสตร์ฮะ

บอสเขาสั่งมา จริงๆเนี่ยถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ปกติเนี่ย
เขาเรียกว่าเนื้อเยื่ออ่อน ไม่ว่าจะเป็นกระดูก เอ้ยขอโทษ ไม่ว่าเป็นกล้ามเนื้อเส้นเอ็นครับ ครับ
ทำการรักษาตัวเองได้ ครับผม ครับใช่ ห้าถึงเจ็ดวัน ส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นนะคะ
แอนเนื่องจากว่ากิจกรรมเราอะมันเป็นกิจกรรมที่ โอเค ห้าถึงเจ็ดวัน
คือต้องแล้วแต่เดี๋ยวเขาคงแถลงกันมาอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดพี่ตูนเขาอยากวิ่งก็ต้องวิ่ง โอ้โห

นายม้าบอกว่าถ้าสมมุติคนเรามันไม่เคยวิ่งไปวิ่งวิ่งอย่างนี้มันอันตราย

จะบอกให้นะอย่างตูนเนี่ยนะเขาก็เป็นคนที่วิ่งอยู่ตลอดเวลา
แต่ตอนนี้ระยะทางมันไกลยาวมาก
ร่างกายของคนเราถึงแม้ว่าจะได้รับการวิ่งอย่างนี้
คุณลองคิดดูสิอย่างวิ่งมาลาทอนเนี่ยที่เขาได้เหรียญทองอะไรกันเนี่ย

ไหม ไอ้พวกที่เป็นแบบอูกันด้าหรืออะไรพวกนั้นน่ะ
ที่วิ่งชนะชนะเนี่ยก็ไม่ได้ยาวขนาดนี้
แต่เมื่อกี้ดูแล้วต้องบอกด้วยนะว่า

ไม่คือเป็นคุณหมอที่หน้าตาน่ารักไง

กัญชัยชอบกินข้าวผัดโรยเนื้อปูไหม

นะชอบนี่คุณเป็นเมีย

องค์การสาธารณสุขไปถามเขาไหมพ่อเขาเป็นใคร

บอกเป็นอาหารที่เสี่ยงต่อ
อย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้า
ปกติเราจะได้ยินแต่ว่าอาหารเป็นพิษ
กินยาแล้วก็หายพักผ่อนแล้วก็หาย
แต่ปรากฏว่าที่จังหวัดมหาสารคาม

อยู่ดีก็คือป่วยแล้วก็เสียชีวิตจากโรคอาหารเป็นพิษ
กรมควบคุมโรคเขาก็เลยส่งทีมเฝ้าระวังสอบสวนเคลื่อนที่แบบรวดเร็วเลยว่า

ทั้งนี้นะฮะจากสำนักระบาดวิทยารู้จักอีกไหมระบาดวิทยา
รู้จัก อ่าโอเค นะ โรคระบาด
ที่สำนักงานป้องกันควบคุมที่เจ็ดจังหวัดขอนแก่น
เขาก็ลงไปพื้นที่ที่จังหวัดมหาสารคามเลย
ไปดูว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
แล้วก็สอบสวนโรคเบื้องต้นว่าพบผู้ป่วยโรคอาหารเป็นพิษ
ตอนนี้นะพี่หกสิบเอ็ดราย
เยอะเนอะ เป็นผู้ชายเนี่ยยี่สิบสองรายเป็นผู้หญิงเนี่ยสามสิบเก้าราย
จำนวนนี้จากหกสิบเอ็ดรายตายไปแล้วหรือเสียชีวิตไปแล้วสามราย
ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะครับ

ข้อมูลจากสำนักระบาดวิทยาเนี่ยกรมควบคุมโรคเนี่ย
ตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึงสิบสามพฤศจิกายนเนี่ย
ผู้ป่วยตัวเลขน่าตกใจมากนะ เก้าหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสี่ ราย

แล้วแต่ที่เด็ดกว่านั้นกลุ่มอายุบางคนก็บอกน่าจะเป็นอายุที่เยอะแล้ว
ผิดอายุที่เป็นที่มากที่สุด สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี

ถูกลองลงมาเนี่ยก็กระโดดไปเลย

ส่วนจังหวัดที่มีอัตราป่วยสูงสุดห้าอันดับแรกเนี่ยคือ
ลำพูนร้อยเอ็ดอุบลราชธานีมหาสารคาม
แล้วก็ไปที่เหนือคือแม่ห้องศร
สำหรับอาหารที่มีความเสี่ยงที่เกิดโรคอาหารเป็นพิษ

อันดับหนึ่งเลยลาบก้อยดิบ

อันนี้มีสิทธิ์ที่เป็นมะเร็งตับด้วยนะ ผมจะบอก ถูก สอง สอง แบบนี้ไม่ไม่ อะไร

ไม่กิน สามยำหอยแครง อันนี้ก็ไม่กิน อันนี้ก็ไม่กิน ผมไม่ชอบอะไรที่เป็นหอยหอย ไม่ต้องบอกเขาจะกินไม่กินจะพูดทำไมมันจะอีกสักสิบรายการ

หรืออาหารขนมที่มีส่วนประกอบของขนมหวานทั้งหลายที่ประกอบ
กับกะทิสด เฮ้ย อ่ากะทิก็ เสีย

ถ้าสมมุติเขาซื้อแล้วกินเลยถ้ามุติมันขายหมดเขาก็สบายสิ

ข้าวมันไก่ท้องเสียทำไม ฮะก็ต้องไปหาหมอนะหรือหาเมียเป็นหมอ ไม่อยากรู้ทำไม

ไก่ไก่มันต้มเอาไว้อีบ้า
แล้วก็สลัดผักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่แกต้องกินแน่เลยคุณหนุ่มกัญชัย
น้ำแข็ง ฉันไม่กิน อ้าวคุณไม่กินเหรอ ใช่ แต่ถ้าเป็นน้ำแข็งหลอดโอเคนะน้ำ
น้ำแข็งที่ผลิตไม่ได้มาตรฐานซึ่งเมนูเหล่านี้ เขาชอบเอาสกปรกมีเชื้อ
คือพวกนี้ควรรับประทานเฉพาะปลุกปรุงสุกใหม่
และขอให้หลีกเลี่ยงการปรุงด้วยวิธีลวก

ซึ่งอาหารที่ผู้ป่วยโรคนี้จะมีอาการขึ้นใส่อาเจียนปวดท้องถ่ายอุจจาระปวดหัวคอแห้งกระหายน้ำ
โต๊ะอาหารแต่ละอย่างโอ้โหสกปรกนั้น

ไม่ต้องมากินแล้วไม่ต้องกินอะไรแล้วชีวิตนี้ไม่ต้องมากินอะไรแล้ว

จะบ้าเหรอลาบก้อยอะไรอย่างนี้เอาเหรอซกเล็กอย่างนี้กินเข้าไป

ก็เป็นอาหารประจำท้องถิ่นเขานะ
นี่ไงล่ะแต่มันก็ต้องมันก็ถึงได้เป็นไง
อ่อนตัวใหญ่ยังกับอะไรก็ไม่รู้ขวัญอ่อนอู๊ด
มาที่กรมอุตุกันบ้างดีกว่านะคะทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกยังมีฝนตก
ส่วนภาคใต้ตกหนักบางพื้นที่
ขณะนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะประเทศไทยจะมีอากาศหนาวเย็นลง
อุณหภูมิลด สองถึงสี่ องศา วันที่ ยี่สิบสาม ถึงพฤศจิกายนนี้นะ จังหวัด
ที่ไหนฮะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวจะบอกให้ นะวันนี้นะกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
พยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียง
เหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จะมีฝนบางแห่งเกิดขึ้นในระยะนี้
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพ
เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยเนี่ยนะคะ
ส่วนภาคใต้ตอนบนเนี่ยปริมาณฝนลดลงกว่าเมื่อวานกับ
มีฝนตกหนักบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว
มัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสมด้วยนะคะแล้วต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
บริเวณความกดอากาศเนี่ยสูงนะฮะกำลังแรงจากประเทศจีนเนี่ย
อีกละรอกหนึ่งจะแผ่มาปกคลุมประเทศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
แล้วก็ภาคเหนือทะเลจีนใต้
ดังนั้นในวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสาม
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นลง
โดยอุณหภูมิลดลง ยี่สิบสี่ องศา
เดี๋ยวหนูไปเที่ยวอีสานพอดีเลยพี่อาทิตย์นี้

เอาโฮมโปรอยากไปโฮมโปร ถ้าไปโฮมโปรเริ่มเลย

อีบ้า เริ่มแล้วกับงาน Home Pro Expo ครั้งที่ ยี่สิบรู้เร็ว
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ฮห้า

ในครั้งนี้โฮมโปรก็มียกทัพสินค้านะฮะมหกรรมเครื่องทำน้ำร้อนน้ำอุ่น
อุปกรณ์ตกแต่งบ้านแล้วก็การบริการแบบครบวงจร
มาเอาใจผู้บริโภคให้ได้ช็อปสุดคุ้ม
ด้วยโปรโมชั่นกระหน่ำลดราคาสูงสุดกว่า
พร้อมรับของสมนาคุณมากมาย
บัตรของขวัญโฮมโปรมูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาท เมื่อช็อปครบ เจ็ดหมื่น บาท
รับเพิ่มสูงสุด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์จากบัตรเครดิต Home Pro Visa
รับเพิ่มคูปองส่วนลดท้ายใบเสร็จมูลค่า สองร้อย บาท เมื่อช็อปครบ หนึ่งหมื่น บาท
รับไปเลยเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์
พิเศษสำหรับสมาชิกโฮมการ์ดครับรับคะแนนฟรี หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนน
เมื่อสะสมยอดซื้อ สองแสน บาทขึ้นไปเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์
จากนี้ยังลดและรับสุดคุ้มจากบัตรเครดิตชั้นนำฮะ
พร้อมพบกับความพิเศษยิ่งกว่าเมื่อโฮมโปร
ร่วมกับดอยตุงดอยคำและจันกะผัก
นำผลิตภัณฑ์มาจัดจำหน่ายภายในงานให้ได้ สุขกันอย่างเต็ม
เต็มตลอด สิบ วันที่กราสเฮาส์บริเวณฮอลล์หก
ช็อปสุดคุ้มที่งาน โฮมโปรเอ็กซ์โป สามารถนำใบเสร็จ
รับเงินมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
พบกันได้เลยที่ Home Pro Expo สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้
ฮห้าและฮแปด Impact เมืองทองธานี เหมือนไอ้ที่แบบ
เหมือนที่ประกาศไอ้ที่รถรถไอ้รถสองแถวไอ้รถไอ้รถที่
แต่นี่โฮมโปรนี่เขาอยู่กับเราตามติดเราจริงเลยเนาะ
ไง หลายปีมากแล้ว อยู่กับผมกับมดดำมานานแล้วผมตั้งแต่โอ้พี่ หลายปีมากเมื่อก่อน

ได้เงินไหมได้เงินไหม ได้เป็นอะไรได้เป็นอะไรมาแทน พอแล้ว
เขาได้เงินบ้างได้ซ่วมมาสอง ได้ตะปูได้ค้อนได้สีทาบ้านยังไม่ได้ทาเลยเนี่ยได้ตะปูได้
อ๋อเหรอก็เก็บไว้สิ ช่วงหน้า เรื่องแอปเรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง อะไร
ก็ลาออก หนุ่มไม่อยากยุ่งอีกแล้ว มายุ่งหนุ่มไม่อยากยุ่ง อย่าพูดนะ
พูดตบปากเลยนะ ไม่พูดกลัว โถหนุ่มกลัวโถมายูน้อยไปแล้ว เดี๋ยวจะดู

กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ แอฟขอเป็น single mom
สรุปเขายังไม่ได้เซ็นใบหย่าใช่ไหม รอสงการเซ็นใบหย่า
แสดงว่ายังไม่ได้เซ็นใบหย่า โอเคต่อ ค่ะ รอสงกรานต์เซ็นใบหย่า โอเคไหม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นางสาวแอปทัศออน

นางเอกไม่เป็นนางสาวสิ นางเอกนางเอกสาวแอปทักษะออน เป็นนางสาว
เคยออกมายอมรับว่ากำลังมีปัญหาแล้วก็แยก กันอยู่กับสามีนะคะ
คือสงกรานเตชะนรงค์นี่แหละแล้วก็ขอให้รอนะฮะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
เคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยและหลังจากนั้นเนี่ยไม่นานก็มีข่าวออกมาอีกรอบนึงนะ
สาวแอปแล้วก็สงการ ได้ จดทะเบียนหย่ากันเรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่สาวแอฟจะพาน้องปีใหม่ไปพักใจที่ประเทศฝรั่งเศส
หลังจากนี้เราก็มีข่าวว่าเตียงหักรักร้าง ของแอปกับสงการเนี่ยออกมาหยุดเนืองๆเลยนะ
ในวันนี้เนี่ยก็เลยไปถามซะให้รู้เรื่องรู้ราวเลยว่าเป็นยังไงไปดูสัมภาษณ์กันเลย

ยังค่ะ แล้วสถานะครอบครัวล่ะคะ ตอนนี้เป็นยังไงกับสงกรานต์
ก็เหมือนเดิมที่เคยที่เคยเล่าให้ฟังอะนะคะค่ะ
ก็คือจริงๆแล้ว ก็อย่างที่เล่าให้ฟังค่ะก็แยกกันอยู่มาสักพักหนึ่ง

บอกไว้นะที่นี้ว่าไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นหรอกค่ะเรื่องแบบนี้ในชีวิตนะคะ
แต่ว่ามันมาถึงจุดจุดนี้แล้วเราก็ก็คงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำให้ได้ให้ได้ดีที่สุด
แอฟคงขอตอบในส่วนของแอฟดีกว่าค่ะว่าว่าตอนนี้คือไม่อยากจะไปคิดกับเอ่ออะไรที่มันผ่านมาแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ขอโฟกัสที่ที่ลูกค่ะสำหรับแอฟนะคะ ไม่มันไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรบ้างค่ะแต่ตอนนี้มันก็คือแอฟก็ยังก็ก็รออยู่ค่ะ
ใจเราจริงๆก็ก็คงไม่อยากค่ะหมายถึงว่าก็คงไม่อยากให้ค้างคา
แต่ว่าแอฟก็ คือ แอฟเข้าใจทุกคนทุกฝ่ายค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามเวลาที่เหมาะสมก็ได้ค่ะ อืม อืม

ร้องไห้แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ร้องไห้มานานแล้ว
ร้องไห้เลยสัมภาษณ์เสร็จร้องไห้นางคงอัดอั้นไง
เขาก็อัดอั้นแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยครั้งนี้ขอร้องไห้หน่อยว่าเห็นพี่นักข่าวเยอะ
แล้วแบบว่าเพราะรู้ว่าพี่นักข่าวให้กำลังใจมาตลอดแบบบางคนก็ส่งหา
เพราะเจอกันตั้งแต่สมัยโอ้โหสิบปีแล้วคุณแม่

บอกว่าคุณแม่ดูสิพ่อไม่ได้ร้องไห้มานานอึดอั้นมาก
แต่นางก็ตอบเคลียร์หมดเลยว่าที่จริงแล้วแยกกันอยู่มานานแล้ว
ก็ตอบเคลียร์ทุกประเด็นแล้วแต่ก็คือยังไม่ได้เซ็นใบหย่าอย่างที่พี่ม้าบอกว่า

นี่ยังมีถามด้วยนะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาสงการเป็นพ่อที่ดี

นางตอบว่าทำไมถามยากจังล่ะ

สุดท้ายแอปก็ยังเคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณสงกรานต์

ณวันนี้ ทำไมถึงยังไม่ยังยังหย่าไม่ได้
เขาบอกว่าณวันนี้เนี่ยแอปพร้อมเซ็นใบหย่า

สงกรานต์ไม่เซ็นใบหย่าหรือเปล่า
ไม่ แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรบ้าง อืม
แต่แอปก็รออยู่ชัดเจนไหม จะเป็นจะมีการ อืม
จะเป็นคดีความฟ้องหย่าไหม
ใจเราจริงไม่อยากให้ค้างคา

ทุกคนทุกฝ่ายปล่อยให้เป็นไปตามเวลาที่เหมาะสม

คุณหมากปริน พระหมาก พระหมาก พระหมาก

มาริโอที่พระเอกมม้าย่องเข้า
ห้องนางเอกมอม้าว่าเป็นมาริโอหรือเปล่า

เป็นกำลังใจให้น้องแอฟแล้วกันนะครับ

อันนี้แอปกว่าอันนั้นแอปทักษะออนทุกคนให้กำลังใจ
แอปทักษะออนอันนี้แอปมากๆเออตายแล้ว จ้า อ่าโอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
นะฮะ ไปก่อนสวัสดีฮะ ใช่ สวัสดีครับ